พาไปดูเหตุการณ์หนุ่มรถกระบะหัวร้อนคันหนึ่ง

แต่ถูกรถกระบะส่งของอีกคันปาดหน้า

แต่ทีนี้มีเรื่องของการบีบแตรปิ้นอีกแล้วนะฮะ
บีบแต่เตือนเพื่อให้รู้ว่าทำผิดจราจรนะ
กลับถูกคนขับรถกระบะคันที่ปาดหน้าเนี่ย
พยายามจะมาทำร้ายร่างกาย
เกิดเป็นคลิปคลิปนี้ครับไปดูฮะ พี่ตัดหน้าผม เอาพี่
พี่ก็ต้องถอดรอ พี่ก็ต้องต่อแถวมาดิ พี่ต่อ

ต้องต่อแถว มาทำแบบนี้ไม่ได้พี่มาทำแบบนี้ไม่ได้
ผู้ชายเนี่ยเสื้อสีน้ำเงินคนนี้นะฮะรูปร่างผอมบางเนี่ยนะครับ
โอ้โห บุกเข้ามาถึงข้างรถเลยนะฮะ
มาทั้งด่าทั้งทอแล้วก็มาทุบรถแบบนี้
พยายามจะเปิดประตูรถก่อนนะคุณนะ
เปิดฝั่งคนขับไม่ได้จะอ้อมไปเปิดฝั่งคนนั่งนะครับ
เปิดไม่ได้เสร็จก็กลับมาทุบรถ
ทางด้านประตูของฝั่งคนขับรถคันนี้
ข้างในรถคันนี้นะฮะผู้ชายก็ถ่ายคลิปไว้แล้วบอก
พอพอทำผิดแล้วยังไม่รู้ตัวอีกเหรอประมาณนี้นะครับ
คือเขาบอกมาคนข้างนอกรถบอกว่ารถกูไม่มีไฟเลี้ยว

ถ้าไม่มีไฟเลี้ยวก็ต้องรอก็ต้องต่อ
คิวกันจะเลี้ยวจับกลับอย่างนี้อย่ามาแซงมาปาดกันนะครับ
พร้อมกับบรรยายข้อความว่าก่อนดูคลิปอ่านคำบรรยายก่อนนะครับ
ก่อนเกิดเรื่องคือผมกำลังจะกลับรถเส้นลาดกระบัง

ซึ่งตรงนั้นเองจะเปิดให้กลับรถแค่เลนเดียว

เพื่อไม่ให้กลับรถสองช่องทางเข้าใจไหมฮะ
จังหวะที่ผมก็ขับมาเรื่อยแล้วผมจะกลับรถ
ผมคิดว่าผมขับมาถูกต้อง
แต่ปรากฏว่ารถของคู่กรณีได้วิ่งมาจากฝั่งทางซ้าย

คือเบี่ยงเข้าขวาตัดหน้ารถของผมกระทันหันเลยนะครับ

เพื่อให้รู้ว่าทำผิดนะแบบนี้
แล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นก็ตามคลิปเลยล่ะครับ
ทางบริษัทของผมได้มีการแจ้งความไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ฝากแชร์ไปถึงกลุ่มที่ของเขาด้วยนะ
หากได้เห็นคลิปได้รับรู้ว่าตัวเองทำผิดเนี่ย

คือต้องการให้เขามารับผิดชอบในสิ่งที่เขาก่อไว้
ปลผมถ่ายไม่ทันในขณะที่คู่กรณีเนี่ย
ท่อนเหล็กลงมาเพื่อหวังจะทำร้ายด้วย

คือในคลิปไม่เห็นเพราะว่าเขาบอกเขาถ่ายไม่ทัน
หลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลนะฮะ
ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง
หนึ่งในนั้นมีผู้เสียหายที่เคยถูกชายคนเสื้อสีน้ำเงินเนี่ย
ทำพฤติกรรมเช่นเดียวกันแบบนี้เมื่อ หกถึงเจ็ด ปีก่อน

เปิดเผยออกมาว่าผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมติดยาเสพติด
แล้วก็ทำร้ายน้องตัวเองแล้วก็หลบหนีคดีด้วยนะครับ
ว่าจากเหตุดังกล่าวได้มีเจ้าของบริษัทรถ
และเจ้าของรถโทรมาขอไก่เกลี่ยเรียบร้อยแล้ว
โดยเจ้าของรถแจ้งว่ารถที่ก่อเหตุนั้น

แต่คนที่ก่อเหตุผู้ชายเสื้อแขนยาวสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ
ไม่ใช่เจ้าของรถเป็นแค่ลูกจ้าง

ปัญหาไว้ให้เจ้าของรถทิ้งปัญหาไว้ให้บริษัททั้งหมด
แล้วทีนี้คนโพสต์ก็บอกว่า
เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังอีกรอบ
หลังจากที่ได้มีการนัดไกล่เกลี่ยกันแล้ว
สิ่งสำคัญก็คือต้องดูว่า
จะมีการตามไปจับกลุ่มตัวผู้ชายเสื้อน้ำเงินไหม
นะครับ เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะ